กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
คือก่อนหน้านี้ประมาณวันสองวันคลิปนี้เนี่ย
เผยแพร่แล้วก็คนก็แชร์กันเยอะ
สื่อเองก็นำมาเสนอข่าวด้วยคือกรณีว่าที่พลฐานคนหนึ่ง
เขาจับได้ใบแดงทราบชื่อต่อมาก็คือคุณหลัง
แล้วก็ปล่อยโฮคนก็เข้าไปคอมเมนต์ก็คือสงสาร
ลักษณะคือแสดงความเห็นใจเนี่ยนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นมีคนไปบริจาค
ทีนี้มันเป็นประเด็นก็คือว่า
คุณป้าของคุณหลังบอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดนะ
ว่าที่มันเป็นประเด็นคืออยากได้เงินบริจาค

กังวลว่าครอบครัวจะได้รับความเดือดร้อน

และวันนี้เองคุณหลังแล้วก็คุณยายเนี่ย
ก็เดินทางมาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีด้วยนะ
มาเปิดใจในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชร
แล้วก็มีความคืบหน้าในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วย
อยากให้คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้กันนะ

ตอนนี้หลายหน่วยงานก็เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วด้วยค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมามืดคือช่วงเช้ามืดเลยนะ

เดินทางไปที่บ้านพักของนายศักริศศรีสุนทรหรือว่าหลัง
ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยเทิดไทย๕๙

ไปพูดคุยกับคุณหลังก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน
เขาบอกว่ากระแสข่าวต่างตอนนี้ทำให้เขารู้สึกกังวลนอนไม่หลับ
เพราะกลัวว่าทำให้ครอบครัวอาจจะได้รับผลกระทบ

แต่ถึงอย่างไรถึงแม้ว่าจะมีคนบริจาคมาแล้ว
เขาก็ยังต้องตื่นเช้าเพื่อไปทำงานอยู่ดี
เขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีคลิปออกไป
แล้วก็ปรากฏเป็นข่าวหลายสำนักสื่อหลายสำนักก็นำเสนอข่าว
ทำให้เขามีโอกาสคือมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ
อีกโอกาสหนึ่งเขาหวังเยอะแล้วก็หวังมากเลย
ก็คือเขาบอกว่าหวังว่าจะได้พบหน้าพ่อแม่นะ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าพ่อแม่ของคุณหลังเนี่ย
คือแยกทางกันแล้วก็ปล่อยให้คุณหลังอยู่กับคุณยาย

เขาหวังอย่างยิ่งว่าหลังจากที่เป็นข่าวออกไปแล้วเนี่ย
อยากจะเจอหน้าพ่อแม่สักครั้งเนี่ยนะคะ
ขณะที่คุณป้าของคุณหลังก็คือนางสมทวินสุกเกษม
บอกผ่านผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็คือคุณคุณพี่เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มันเป็นข่าวออกไปเนี่ย

ก็เลยขอพื้นที่ชี้แจงหน่อยบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แต่ความจริงไม่ได้อยากสร้างกระแส
เพื่อให้ทุกคนช่วยเหลือ
กังวลว่าคนจะเข้าใจหลังผิด
เพราะครอบครัวยินดีที่หลังมีโอกาสรับใช้ชาติ
แต่ด้วยความผูกพันระหว่างหลังกับยายที่เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยเป็นห่วงยายไงนี่ไงก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้
ที่มีการร้องห่มร้องไห้ปล่อยโฮหลังจากที่ไปจับใบแดงได้เนี่ยนะคะ
หลังเองก็ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่มานานแล้ว
พูดเสมอว่าอยากเจอแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้

เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ต้องไปจากยายแบบนี้
แม้ว่าอาจจะปีครึ่งปีสองปีเนี่ยมันสะท้อนใจไง

อกจากนี้ค่ะยังฝากถึงคนที่บริจาค
เงินผ่านบัญชีของคุณยาย
เพราะว่าตรวจสอบล่าสุดช่วงบ่ายโมงวันนี้ก็คือ ยี่สิบ เมษายน
เงินเข้ามาในบัญชีคุณยายรวมแล้วก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาท
ป้าของคุณหลังบอกว่าขอบคุณที่มีคนบริจาคให้
แต่ตอนนี้บอกตรงเลยนะว่าไม่ขอรับแล้ว ค่ะ

ทางครอบครัวยังสามารถหาเงินได้แม้จะไม่มากแต่ก็พอเลี้ยงดูคุณยาย
เพราะครอบครัวไม่ได้มีหนี้สินอะไร
มีเพียงก็แต่เรื่องของค่าน้ำค่าไฟเดือนละประมาณหกร้อยบาท
ค่าเช่าบ้านเดือนละประมาณสี่ร้อยบาทยังพอหาได้ยังพอเลี้ยงชีพได้
ขออยู่อย่างพอเพียงไม่รบกวนใคร
ยังมีอีกหลายคนนะที่ต้องการความช่วยเหลือ
เขาบอกว่าคือมีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือคือไปช่วยเหลือคนอื่นดีไหม
ส่วนเงินที่บริจาคมาแล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลัง
เรียนต่อจนจบระดับปริญญาตรี
ขณะเดียวกันวันนี้เจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคม
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่ไง
เข้าเยี่ยมบ้านคุณหลังนะไปเยี่ยมคุณยาย
สมทรงชำนาญเวทอายุเจ็ดสิบห้าปียายของคุณหลัง
ไปสอบถามชีวิตความเป็นอยู่เพื่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จากบ้านบางแคร์
กรมผู้สูงอายุก็มาเยี่ยมด้วย
แล้วก็บอกว่าจะพิจารณาเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน
เพราะว่าบ้านคือสุดโสมนะโดยเฉพาะห้องน้ำชำรุดมากหน่อย
อันนี้จะเสนองบให้ซ่อมแซมคืออยู่ที่ สองหมื่น บาท

บ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพ
ก็บอกว่าจะจัดทำเรื่องของงบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวให้
ให้ได้คือ หนึ่งพัน บาท
เงินสงเคราะห์ครอบครัวอุปถัมภ์เดือนละ สองพัน บาท
เพื่อเป็นทุนการศึกษา ให้กับหลัง
จนกระทั่งแล้วก็ให้กับลูกชายของคุณสมทวิน
เด็กอายุสิบแปดปีตามที่นางสมทวินต้องการ
เพราะว่าห่วงเรื่องของการศึกษาของลูกชาย
แล้วก็อยากให้หลานก็คือหลังได้เรียนจนจบปริญญาตรี
อันนี้ก็ความช่วยเหลือที่หลั่งไหล

สำหรับเรื่องของการเปิดใจคุณหลังแล้วก็คุณยาย

ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ